เป็นสัปดาห์ที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยของดวงจันทร์นะครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับ
ซึ่งปกติแล้วหลังจากพระจันทร์เต็มดวงประมาณห้าวันเนี่ยนะครับ
ความแปรปวนสภาพอากาศค่อนข้างที่จะรุนแรง
ที่สำคัญนะครับก็จะครบรอบหนึ่งเดือนนะครับ

อาทิตย์มาตั้งจากบริเวณตอนกลางประเทศ
นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
ฝนที่ตามมานะครับหลังจากที่ดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ
เลื่อนที่ไปตามจุดต่างก็จะเป็นช่วงเวลาที่
มีโอกาสที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
มีฝนเกิดขึ้นค่อนข้างหนาแน่นเป็นพิเศษ
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพฝนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง

สังเกตว่าบริเวณตอนกลางสีแดงคือจุดที่

จะสังเกตว่าภาคตะวันออกเกือบทั้งภาคเลย
ปัจจัยยังคงเป็นเรื่องของอากาศเย็นที่มีการดันตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้กลุ่มฝนนั้นไปเน้นตกบริเวณกลางประเทศ
ที่สำคัญครับนอกจากนี้ถ้าหากเราคำนวณต่อไปจะพบว่า
มีลักษณะอากาศที่น่าสนใจครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หน้า
จะเป็นการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าพายุฝนหนึ่งลูกนะครับแถวบริเวณประเทศเวียดนามครับ
ซึ่งการก่อตัวนี้คาดการณ์ว่าจะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเรา
เพราะว่ามีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นพายุ
แล้วก็มีการเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศลาวประเทศเวียดนามนะครับ
คือลักษณะของฝนในช่วงวันสองวัน

นี่คือภาพการคาดการณ์ในช่วงสุดสัปดาห์หน้า
ก็เป็นช่วงครบหนึ่งสัปดาห์พอดี

ใครที่อยู่บริเวณตอนกลางประเทศ

คงต้องเตรียมรับมือเรื่องของสถานการณ์น้ำ
วางแผนการใช้ชีวิตกันให้ดีด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ